คะช่วงตีหนึ่งครึ่งที่ผ่านมาพื้นที่ตำรวจสอนอห้วยขวางค่ะ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอันนี้โอ้โห นักศึกษา
อยู่แค่ปีสามเองนะคะ
หาวิทยาลัยแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงใหม่เขามากรุงเทพกัน
แล้วเขาก็มาอยู่ในห้องพักของเพื่อนรวมตัวกันครับ
แบบตีป้อมไปสุดท้ายอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวนี้เขาแข่งละเป็นกีฬาอีสปอร์ต
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เงินรางวัลเยอะมากนะคะ
สำหรับการแข่งขันเนี่ยคือน้องกลุ่มนี้เขาจะไปแข่ง
เขาก็เลยมาซ้อมกันก่อนที่ห้องเพื่อนแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งกำลังเล่นเล่นเกมอยู่เนี่ยค่ะ
คาดว่าน่าจะแบบไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์สัญญาณไม่ดีหรืออะไรแบบนี้
ออกไปนอกระเบียงเหมือนกับไปหาสัญญาณครับออกไปปุ๊บเงียบหายไปเลย
เพื่อนที่ยังซ้อมเล่นเกมกันอยู่ในห้องก็อ้าวทำไมตัวละครที่อยู่ในเกมตัวนี้ที่เพื่อนเล่นอยู่
นิ่งไปอ่าเงียบไปเดินออกไปดูที่ระเบียงอ้าว
น้องคนนี้ตกลงมาข้างล่างจากชั้นสี่อะค่ะ เนี่ย โอ้โห
น่าตกใจมากนะคะเหตุการณ์นี้ช่วงตีหนึ่งครึ่งค่ะ
ตำรวจสนห้วยขวางได้รับแจ้งเหตุนะคะว่ามีคนตกจากระเบียง
ห้องนี้อยู่ตึกนี้อยู่ใกล้กับสถานีตำรวจ
พอเจ้าที่มาตรวจสอบเนี่ยเจอศพของนายพัฒนาเดชหอมหวนอายุยี่สิบเอ็ดปี
เรียนอยู่ปีสามค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาจังหวัดเชียงใหม่
สภาพคือนอนหงายจมกองเลือดมีแผลก็คือด้านหลังศีรษะ
ครับ ก็คือศีรษะแตก เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตร
หาสาเหตุการเสียชีวิตที่นิติเวชโรงพยาบาลรามาธิบดี
ทางเจ้าที่ก็สอบถามกลุ่มเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะคะ
เพื่อนบอกว่าเขาก็เดินทางกันมาจากจังหวัดเชียงใหม่
ด้านบริหารธุรกิจเก้ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคล
ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตจักรพงศ์ภูวนาศ
เขาแข่งกัน ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มกราคม วันนี้ก็เป็นวันสุดท้าย
แต่เขาซ้อมกันแต่เมื่อคืนวันนี้น่าจะต้องแข่งกันอีกวันสุดท้ายใช่

ฐานทัพอะไรกันบางคนก็ไม่ได้รู้จักอะไรกันหรอกฮะ แต่ก็มาเล่นด้วยกันได้ ถ้าในทีมก็จะมี สี่ห้า คนอะไรประมาณอย่างเงี้ยก็นั่งอยู่มุมไหนของห้อง

เขาก็เลยไปพักที่โรงแรมนี้

เขารวมตัวกันห้าคนนะไปซ้อมกัน
ระหว่างที่กำลังซ้อมเล่นเกมกันอยู่เนี่ยค่ะ
แต่ละคนก็หามุมส่วนตัวเลยแยกกัน

นายพัฒนาเดชก็ลุกขึ้นมา

โทรศัพท์มีปัญหาไม่รู้ว่าเป็นสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่ดี

เหมือนกับเล่นเกมไม่สะดวก มันกระตุก
นายพัฒนาเดชเหมือนกับเดินหาสัญญาณนะคะ

เขาก็เปิดประตูระเบียงหลังห้อง

เป็นระเบียงสำหรับวางคอมเพรสเซอร์แอร์

นายพัฒนาเดชก็นั่งอยู่ตรงนั้น

ประมาณสักห้านาทีอยู่ริมระเบียงแบบนี้

แล้วระหว่างนั้นเพื่อนก็บอกว่า

เล่นเกมไงก้มหน้าเล่นเกมอยู่ในห้อง
แล้วมันมีเสียงเสียงมันดัง โอ้โหเนี่ย

อาจจะหน้ามืดหรือว่านั่งแล้วหงายหลังพลาดท่า
นายพัฒนาเดชคนนี้ตกลงมาจาก

กพื้นเสียชีวิตนะคะ

จากการคุยกับเพื่อนของผู้ตายที่เขาอยู่ในห้องด้วยกัน
ทุกคนก็ให้ข้อมูลสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกัน
ก็คือทางกลุ่มเพื่อนบอกว่าต่างคนก็ต่าง

แล้วมารู้ตัวอีกทีอ้าวหานายพัฒนาเดชไม่เจอ
พอมาดูที่ชั้นล่างนอนหายใจรวยรินอยู่แล้วสุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ

ตึกลงอยู่ข้างล่างแล้วก็ไปดู เราก็ได้เรียกทางทางรปภตึกของโรงแรมเนี่ยมาสอบถามนะครับ ก็ให้การสอดคล้องต้องกันว่าเขาก็ได้ยิน
ทางผู้กำกับการสนห้วยขวางพันตำรวจเอกกำพลรัตนประทีป
ก็บอกว่าจากการสอบสวนเพื่อนผู้ตาย

เขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงเหมือนสิ่งของตกลงมา

ก็พบว่าผู้ตายนอนอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็เสียชีวิตไปแล้ว
แล้วเพื่อนของผู้ตายก็วิ่งลงมา

ก็เลยคาดว่าผู้ตายเขาน่าจะตกลงมาเองจริง
เพราะถ้ากระโดดลงมาตั้งใจจะกระโดดลงมา

แต่อันนี้ลักษณะคือมีแผลที่ศีรษะด้านหลังอย่างเดียวเลย
คาดว่าน่าจะหงายหลังลงมาแล้วก็ศีรษะฟาดไปกับพื้นอย่างนี้ค่ะ

คือตัวเกมเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับทุกผู้ชมครับ
เพียงแต่ว่าน้องที่เขาซ้อมเกมกันเนี่ย
จังหวะที่ต่างคนต่างไปหาที่นั่งเล่นเนี่ย
น้องที่เสียชีวิตก็คงจะคิดว่านั่งริมระเบียง
ใช่ค่ะแล้วก็ระเบียงตรงนี้จริงแล้วมันเป็นระเบียงเล็กอะค่ะ
เอาไว้วางคอมเพรสเซอร์แอร์แล้วก็กำแพงระเบียงมันเตี้ยไง

มันก็นั่งบางทีมันแบบอาจจะพลาดได้เนี่ย

ครอบครัวของนายพัฒนาเดชก็ติดต่อขอรับศพ
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนา
ทางครอบครัวก็ยังไม่พร้อมที่จะให้ข้อมูลอะไรนะคะ

คุณป้าของนายพัฒนาเดชให้ข้อมูลสั้นแบบนี้ค่ะ
บอกว่าหลังจากติดต่อรับศพที่โรงพยาบาลรามาธิบดีแล้ว
ก็จะเดินทางไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณ
แล้วก็นำร่างของนายพัฒนาเดช
กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านเกิด
ที่วัดล้านทองอำเภอสรรกำแพงจังหวัดเชียงใหม่
ทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจในสาเหตุการเสียชีวิตนะคะ
ส่วนอาจารย์ที่เดินทางมาดูแลน้องกลุ่มนี้ค่ะ
รวมถึงคณะตัวแทนของสถานศึกษา
ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าวนะคะ
ผู้บริหารทางมหาวิทยาลัยได้แจ้งมาทางคณะอาจารย์ว่า
เดี๋ยวจะมีการแจ้งข่าวจากทางมหาวิทยาลัยโดยตรงเท่านั้น
จากการตรวจสอบในห้องที่เกิดเหตุ
พบว่าตัวผู้ตายเขาน่าจะออกไปยืนสูบบุหรี่ด้วย
ที่ริมระเบียงแล้วก็พลัดตกลงมา
เพราะว่าเจอก้นบุหรี่ด้วยค่ะ
แล้วก็เป็นก้นบุหรี่ที่ยังสูบไม่หมด
ขี้บุหรี่ยังตกอยู่ที่พื้นระเบียงอยู่ ครับ
โทรศัพท์ของผู้ตายยังเปิดเล่นเกมค้างอยู่เลยอะค่ะ

ระเบียงทางโรงแรมแจ้งว่าระเบียงตรงนี้ค่อนข้างเล็ก
เป็นระเบียงที่ไม่ได้ให้ออกไปยืนไปนั่งได้
เอาไว้สำหรับวางคอมเพรสเซอร์แอร์เท่านั้น
ขอบระเบียงก็เตี้ยค่ะสูงแค่หกสิบเซนติเมตร
ก็เลยอาจจะพลาดแล้วก็เนี่ยหงายหลังตกลงมา